อีกหนึ่งเรื่องราวน่ารักนะคะแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเป็นคู่รักใช่ไหม

คู่นกนกเขานกอะไรต่างเวลาเขาทำรังเนี่ยทำรังบนต้นไม้

มาเป็นคู่เราก็จะเห็นว่าเขาไปทำรังบนต้นไม้บ้างอะไรบางที่ที่มันนิ่ง
ถูกต้อง แต่ถ้าเกิดว่าคู่นี้เขาชอบความตื่นเต้นเร้าใจ
เขาจะไปทำรังที่ไหนกันไปดูค่ะ

คุณคิดว่าที่นี่คือที่ไหน?

คุณเก่งมากคุณชนะคุณรู้ได้ยังไง

นึกว่าอ่านข้างล่างนี้บอก รู้ได้ไง
นี่ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูคู่นี้เขาฮันนิมูลกัน
ที่บริเวณจุดกั้นรางรถไฟซุ้มพระองค์ดำ
อยู่ที่ตำบลในเมืองจังหวัดพิศนุโลก
แบบนี้เอาจริงถ้าใครไม่สังเกตก็ไม่เห็นอะไรนะคุณ

ไม่เห็นหรอกถ้าขับรถผ่านไปผ่านมาแต่เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราตาดี
ทำไมตาดีขนาดนั้นคะผู้สื่อข่าวจังหวัดพิศนุโลกเนี่ย
สุดยอดผู้สื่อข่าวพิศนุโลกเนี่ยตาดีเป็นที่ช่างสังเกต
ถูกต้องแล้วคือบริเวณตรงนี้มันเป็นข้อต่อด้วยนะมันเป็นข้อต่อของเหล็กที่มันพับอะ
ซึ่งแบบมันแปลกมากที่นกมันจะมาทำรังอยู่ที่บริเวณนี้
นี่รถไฟวิ่งผ่านมันยังเฉยอะ
ไม่สะทกสถานชินแล้วชอบความตื่นเต้นร้าวใจและหวัดเสียวเล็กน้อย
ต้องแปลกใจใช่ไหมคะจากการสอบถามพนักงานรถไฟประจำซุ้มเขาเล่าให้ฟัง
บ่อยเลยแล้วก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่มันแปลกมากเลยแปลกประหลาดมากเพราะว่าปกตินกทั่วไปก็จะทำรังตามต้นไม้
ที่อยู่รอบๆบ้าง แต่นกเขาพวกเนี้ย ชอบมาทำรังอยู่บนที่กั้นรางรถไฟแบบนี้ ซึ่งทุกครั้งเนี่ยเมื่อมีการเปิดปิดที่กั้นรางรถไฟมันก็นั่งอยู่แบบเนี้ยมันก็จะ ไม่บินไปไหน ครับ อืม เออแปลกดีเออ
มันจะเหมือนมันเล่นของเล่นอยู่ ผมว่านะมันส่วนหนึ่งเนี่ยคือ
นกเนี่ยนะมันหวงไข่ถ้ามันมีไข่อยู่ตรงนั้น
มันจะไม่ไปไหนเลย คิดว่าอาจจะกำลังกกไข่อยู่ไงเนี่ย
เห็นไหมหลายคนมาเจอหรือว่ามาจอดใกล้เนี่ย
ก็อาจจะเพิ่งสังเกตเห็นพฤติกรรมของมันก็ได้นะคะ
แต่มันก็ดูน่ารักดีนะคุณดูแบบนี้ก็เอ็นดูอะ
สัตว์อะเนาะก็รักแบบพื้นที่ของตัวเอง
รักบ้านรักลูกอะไรอย่างนี้นะคะก็อยากจะบอกประชาชนที่เข้ามาจอดรอรถไฟ
อย่าไปรบกวนรังของนกเขานะคะอย่าไปใช้มือจับหรือเข้าใกล้รังมากเกินไป
เพราะว่าสังเกตว่านกกำลังออกไข่จริงฟักไข่อยู่จริง
ก็อาจจะทำให้ไข่ของนกเนี่ยได้รับอันตรายได้นะ
ก็จริงดิฉันก็สงสัยเนอะลักษณะเหมือนเล่นไอ้เนี่ย
ดูดิเล่นอะ เวียนหัวไหมอะนกอะ มันลง คือไม้กั้นตรงนั้นอะ
ผมเคยขับผ่านเพราะว่าผมอยู่ที่พิศนุโลกใช่ไหม
คือมันจะลงมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้ลงแบบแบบสมูทไม่ได้แบบตื้อ
เนี่ยแล้วคนก็แปลกใจก็เลยไปถ่ายรูปดูอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าก็
อย่างที่บอกแหละมันคงกำลังกกไข่อยู่ฟักไข่
เพราะฉะนั้นแล้วก็ดูถ่ายรูปกันอยู่ไกลก็แล้วกันเน